แต่ว่าคู่นี้ค่ะต้องปิดฉากความรัก สิบหก ปีนะคะ
หลายคนพุ่งเป้าไปที่นางเอกมอม้า
มิวละลิตาค่ะแล้วก็เลิกกับสามีคุณก้องนะคะ

ซึ่งค่ะทั้งคู่นี้นะคะ
คองรักกันมา สิบหก ปีเลยเป็นเรื่องน่าเสียดายที่หลายคนบอกนะคะ
ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจทีเดียว
ซึ่งแม้จะยังไม่มีใครออกมายืนยันหรือปฏิเสธ

แต่ว่าแฟนรวมถึงคนบันเทิงต่างค่ะ

อย่างล่าสุดเลยค่ะนักร้องหนุ่มดังพันกรบุญญจินดาค่ะ
ก็ได้โพสต์คลิปเหมียวลิตานะคะ
พูดถึงความประทับใจหลังได้ฟังเพลงรักซิงเกิลใหม่ของหนุ่มดัง

ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่หมิวนะครับ
ขอบคุณสำหรับความรักที่ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน
ยังไงก็ยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ
ซึ่งหลังจากนั้นค่ะก็มีแฟนคลับของหนุ่มดังเข้ามาคอมเมนต์
ร่วมให้กำลังใจนางเอกสาวกันเป็นจำนวนมาก

ก็ทำให้เรารู้สึกถึง ความรักครั้งแรก

แล้วเราก็ต้องขอบคุณในรักนั้น
เพราะรักนั้นก็ทำให้เรามีความสุขและเราก็เห็นคุณค่าของความรักนั้นนะคะ
ก็ขอบคุณน้องนางพันกรด้วยนะคะสำหรับเพลงรักเพลงนี้ค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์นะคะ
เกาะติดนักแสดงสาวหมิวลลิตา
พร้อมกับมีโอกาสได้เข้าไปสอบถามอดีตนางเอกสาว
ถึงเรื่องกระแสข่าวการหย่าร้างที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็ได้รับการเปิดเผยแบบสั้นนะคะด้วยใบหน้ายิ้มแย้มค่ะ
ว่าพี่ยังไม่พร้อมจะพูดนะคะ
ขอบคุณค่ะก่อนจะเดินเข้าลิฟต์ไปค่ะ
ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริง